ดูความคืบหน้าทางคดีหน่อยนะคะคดีที่หลวงตาวัยเจ็ดสิบสองปี
มรณภาพภายในวัดคือถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะที่จังหวัดกาลสินเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นสอบสวนพระลูกวัดวัยเดียวกันก็อ้างบอกว่าเป็นฝีมือแก๊งทวงหนี้แหละ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุมีชายสองคนมาทวงเงินหลวงตาสามหมื่นบาทแต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพบพิรุธ
หลายๆอย่างอะค่ะก็เลยยังไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะตำรวจสภท่าคันโทเข้าตรวจสอบเหตุพระถูกทำร้ายจนมรณภาพ
ในวัดป่าภูปอตำบลนาตาลอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เกิดเหตุพบพระลุนสุ่มมาศหรือหลวงพ่อลุน
อายุเจ็ดสิบสองปีเป็นพระลูกวัดค่ะนอนมรณภาพจมกองเลือดอยู่ที่ลานหินทางลงกุฏิ
อยู่ด้านหลังสาราหอฉันนะคะ สภาพศพคือมีบาดแผลถูกมีดฟันตามร่างกาย
ศีรษะใบหน้าแขนข้อมือรวมแล้วเกือบสามสิบแผลค่ะห่างจากจุดที่พบศพไปยี่สิบเมตรมีจอบ
แล้วก็มีดอิโต้เปื้อนเลือดวางอยู่ก็คาดว่านี่แหละน่าจะเป็นอาวุธที่ก่อเหตุนะคะ
นอกจากนี้บริเวณหน้ากุฏิพระรุนที่เสียชีวิตเนี่ยพบขวดเหล้าขาวสองขวด
และยังมีขวดเครื่องดื่มชูกำลังและน้ำดื่มวางอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้ากุฏิ
เจ้าหน้าที่ค่ะเขาก็เลยได้ทำการเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานน่ะนะคะ หลังจากเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจคุมตัวพระกรกฎหรือจรรย์เสนาริสอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นพระลูกวัดกุฏิเนี่ย
ห่างจากกุฏิพระลุนไปประมาณห้าเมตร ก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำที่สภ.ท่าคันโทนะคะ
เพราะว่าพบพิรุธหลายอย่างเพราะให้การวกไปวนมามีบาดแผลที่นิ้วด้วย
รวมถึงไปยึดจีวรเปื้อนเลือดที่ถูกแช่กระมังอยู่ในห้องน้ำอะค่ะ มีคราบเลือดหยดเป็นทางหน้าห้องน้ำด้วย
เบื้องต้นพระกรกฎให้ปากคำกับตำรวจว่า คืนเกิดเหตุเนี่ยมีชายสองคน
ทวงหนี้จากพระรุนสามหมื่นบาทที่วัดแล้วนั่งพูดคุยกันหน้ากุฏิ
กระทั่งตีสองได้ยินเสียงคล้ายคนทะเลาะกันแล้วเสียงมันเงียบไปค่ะ รุ่งเช้ามา
ชาวบ้านจึงมาพบว่าพระรุนมรณภาพจงกรเลือดอยู่ตรงลานหินแล้ว
หลังจากสอบปากคำก็ปล่อยตัวกลับวัดมานะคะ ล่าสุดค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพเบาะแสนะคะ
ลักษณะเป็นภาพถ่ายขณะที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบ
จุดที่เกิดเหตุไปเจอแว่นค่ะเป็นแว่นสายตาตกอยู่หนึ่งอัน
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไม่ใช่แว่นสายตาของพระที่มรณภาพนะคะ
นายสุรเดชกุลโฮงอายุหกสิบสามปีชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
บอกว่าตอนนี้กู้ภัยเข้าเก็บศพของพระลุนเมื่อวานนี้
เขานี่แหละเป็นคนไปเจอแว่นตกอยู่ใกล้กับศพ
และพระกรกฎก็ยอมรับว่าแว่นที่เจอน่ะเป็นแว่นของอาตมาเอง
อ้าวแปลกนะจากนั้นก็ก้มลงเก็บแว่นแล้วก็เดินออกไปค่ะ
ซึ่งตั้งข้อสังเกตว่าทำไมล่ะ
ทำไมแว่นสายตาของพระกรกฎจึงมาตกอยู่จุดที่พบศพพระลุน ไม่มีใครถามคือแกเก็บกลัวแกตกลงว่าแว่นใครตกก็ถามนั่นเลย ก็ถามว่า แกก็ว่าแว่นแกตก หลวงตา หลวงตาจรัญเนี่ยนะ บอกว่าจะ จะตกแกจะเอาพอดีก็ เลยประคองแกแกแล้วจับแว่นไปแต่ ที่หลังตอนจับไปแล้วผมไม่รู้ไม่รู้นะว่าแกถือไปไหน ครับ ใครครับ หลวงตาอะไรครับ
ก็จริงเอาตามนี้แหละมีพิรุธหลายอย่างนะคะ
เรื่องของแว่นตาที่ตกไว้เรื่องของจีวอนที่เปื้อนเลือด
มีหยดเลือดที่หน้าห้องน้ำที่เอาจีวอนไปซักในกระมัง

เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนนะคะ
ทีมข่าวเราเองก็สำรวจถนนข้างวัด
ซึ่งพระกรกฎอ้างว่ามีชายสองคนขี่บิ๊กไบท์มาทวงเงินและจอดไว้

พบว่าถนนดังกล่าวมันเป็นดินร่วน
มีรอยล้อมอเตอร์ไซค์ผ่านแต่ไม่พบร่องรอยของการจอดรถนะคะ
คือดินลักษณะนี้มันก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนิมนต์พระกรกฎไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพท่าคันโท
ยืนยันคำเดิมค่ะยังยืนยันว่าท่านไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับพระรุน
ศพของพระลุนนะคะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างชันสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดต่อไปค่ะ